สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
เฉพาะแฟนประตูเกตยิงคนที่ประเทศ
การเดินทางกลับประเทศแล้วก็แห่แชมป์ ใช่
แฟนบอลก็คงรอต้อนรับการบรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่ามันยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามีการจัด

ให้นักเตะทุกคนนั้นได้ซึมซับกับบรรยากาศในครั้งนี้ครับ

ไม่ใช่ครับใส่แว่นมันโรนัลโด โอ้โหถ้าชิงนี่ที่ผมบอกใครได้ไปย้อนดูนะ
ในโลกโซเชียลผมนึกว่าเขาเป็นโค้ช แทนเฟอร์โนซานโตสนะครับโรนัลโด
แต่เขาเป็นคนที่มีแฟชั่นมีอารมณ์กับเกมเยอะสำหรับโรนาโด
แต่แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมก็ฟังเขานะ อ่าก็เป็นนักเตะที่ทรงอิทธิพลกับทีม
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะที่ช่วยให้โปรตูเกตนั้นเดินทางไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ
แล้วสุดท้ายก็คว้าแชมป์ได้ คือใครบอกว่าเขาไม่ได้เล่นนัดชิงแบบเต็มเกม
แต่ผมว่าก่อนนั้นก็ต้องยืมมือเขายืมเท้าเขาหลายลูกเหมือนกันนะครับ
อะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับแฟนบอลจำนวนมากนะครับ
ก็มารอรับตั้งแต่ที่สนามบินนะครับในกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสครับ
รัฐบาลเขาบอกว่าจัดเวทีขนาดใหญ่ใจกลางเมืองเลยนะครับ
เพื่อให้แฟนหลายพันคนได้พบปากกับทีมแชมป์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศ
และจัดให้นักเตะนั้นขึ้นรถแห่ฉลองแชมป์รอบเมืองอย่างยิ่งใหญ่ครับ
โบกปลิวสวัยนะครับแล้วก็ฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
ได้แชมป์มาหมดแล้วนะครับโรนัลโดบอกว่าเหลือแชมป์เมเจอร์ของทีมชาตินี่แหละที่
แพ้ขึ้นมาสมมุติว่าแพ้ขึ้นมา
ว่าแพ้ขึ้นมาโรโนโดอาจจะประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติ

นั่นแหละที่ผมกำลังจะพูดว่านักเตะสอนนักเตะดัง
ทำอย่างนั้นพร้อมกันหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ
โรโดก็สู้ต่อแล้วผมหวังว่าเมซี่ก็จะกลับมาเหมือนกัน
ก็เหมือนเป็นการยุติฝันร้ายของโรนาโดด้วย
เขาเคยเข้าชิงกับโปรตูเกตมานะครับในปี สองพัน
ถ้ายังจำกันได้ในยูโรหนนั้นที่โปรตุเกส
ปีผ่านมาเข้าชิงอีกทีกับโรนาโด

เขาบอกว่าทุกสิบสองปีจะมีการช็อกทีม ที่เป็นทีมฮอต
พอเข้าชิงก็จะแพ้ทีมที่เป็นแบบคล้ายว่าทีมที่ไม่ได้เป็นทีมเด่นทีมนอกสายตา

ครับปีเก้าสองปีเก้าสอง สิบสองปีต่อจากนั้นสองพันสี่เป็นกรีซ กรีซ
นะครับแล้วก็เป็นโปรตูเกตซึ่งตอนนั้นเป็นทีมเต็ง
กลายเป็นทีมนอกสายตาในครั้งนี้แล้วก็กลายเป็นแชมป์นะครับ
นั่นคือเรื่องราวของยูโรถ้าหากย้อนไปนี่ก็คุยกันไม่จบละ ครับ
มาดูกันที่ทีมฝั่งของผู้แพ้กันหน่อย

เพื่อร่วมกันรับประทานอาหารกลางวันที่พระราชวังเอลิเซ่ใจกลางกรุงปารีสครับ
งานนี้แม้ว่าจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็ประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็ให้กำลังใจนักเตะทีมตราไก่ทุกคนที่ยืนหยัดต่อสู้
และนำเกียรติยศกลับสู่ประเทศให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ

พวกเขาในฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับ
แต่การกลับมาในยูโรครั้งนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีนะเดินทางมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศ
คือทีมมันก็เริ่มบ่มเพาะแล้วก็สุกงอมขึ้นเรื่อย
บอลโลกในแพ้เยอรมันแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงได้หลายครั้งเหมือนกัน
ครั้งนี้มาก็อยู่ในช่วงที่เกือบจะพีคแล้ว
มาถึงรองแชมป์บอลโลกที่รัสเซียเนี่ยกลายเป็นทีมเต็งที่น่าจับตามองมากนะครับฝรั่งเศสนะครับ
เดชองเองเนี่ยก็ออกมาเผยนะครับว่ารู้สึกผิดหวังที่ทีมนั้นต้องแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ
แบบที่ทั้งเนี่ยตัวเองเป็นเจ้าภาพแล้วก็ตั้งความหวังไว้สูงว่าจะต้องได้แชมป์
ดูอองตวนกรีซมันน์กันหน่อยนะครับก็คว้าสองรางวัลจากยูโรนั่นก็คือนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นะครับ
แล้วก็ดาวยิงสูงสุดหกประตู
ครั้งที่แล้วนี่ยิงกันแค่สามลูกนั้นก็เป็นดาวสัน ยิงน้อยยิงน้อย
แต่ครั้งนี้เนี่ยกริสมันพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเขานั้น กำลังจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์หลังจากนี้แน่นอนนะครับ หก ประตู สอง แอสซิสต์
ผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์เพราะว่าทุ่มเทอย่างหนัก เทคนิคก็ดี แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการมองเกมอย่างยอดเยี่ยม และทำประตูอย่างเฉียบคมด้วยครับ
ก็ไม่เป็นไรนะ ไปลุ้นกันต่อ ไม่ต้องรอ สี่ ปีของยูโร รออีกแค่ สอง ปีกับฟุตบอลโลกต่อเลย สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย ถ้าฝรั่งเศสไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายได้นะครับครับ
เป็นองค์กรที่จัดการแข่งขันยูโรด้วยทำไมถึงหลุดผิดพลาดไป
แต่ผมว่าเขาก็น่าจะน่าจะเฉลี่ยแล้วก็ดูดูฟอร์ม ตามผลงานจริงๆแล้วกันคือ ตามผลงาน
แชมป์ก็ติดมากสุดสี่คนนะครับถ้าดูเป็นทรงชาติที่เราเห็นทางหน้าจอนะครับ
แล้วก็ตามด้วยเยอรมนีสามคนฝรั่งเศสกับเวลติดทีมละสองคนครับ
ก็คงดูตามตามหน้าที่ในแดนแล้วก็ตำแหน่งตามแท็กติกจริงๆถึงใส่ไม่ได้นะครับ
เอาละครับการขนย้ายปรายศนียบัตรนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่จบยูโรแล้ว
แต่ว่าผู้ที่ทายมาว่าโปรตูเกตได้แชมป์ยังไม่จบนะครับ ครับ
ต้องติดตามจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมาถึงโกดังของไทยรัฐครบแล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
คาดว่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านฉบับทำลายสถิติการทายผลยูโร สองพันสิบสอง เมื่อ สี่ ปีก่อน
โดยรองกรรมการผู้จัดการบริษัทปรายศนีย์ไทยก็บอกว่าคาดการณ์เบื้องต้นนะครับ
ร้อยละเจ็ดสิบเนี่ยทายฝรั่งเศสไปเยอะ ตัด ตัดจากสายตาไปก่อนที่มีการคาดการณ์นะครับ โอ้ โห
จาก ที่ตามตามศูนย์ต่างๆได้มีการ ประเมินไว้ก็อาจจะเหลือไม่เกินร้อยละสามสิบที่ไทยโปรตุเกสกับ เออ
คือเวลาผมไปถามใครว่าที่จะร่วมสนุกกับไทยรัฐหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยนะ ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าซื้อร้อยใบเนี่ยจะทายว่าฝรั่งเศสเป็นแชมป์สัก
จ็ดสิบ แปดสิบแล้วที่เหลือก็จะให้โปรตุเกสไงประมาณนั้นอ่า
ครับก็ดูแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
บอลเจ้าภาพสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับ

ตอนนี้ไปแค่จะไปกู้ชีพหมูกลับมาเลย เออ
ดูกันหน่อยนะครับ สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ปรัชนีที่ทายผิดจะถูกคัดทิ้งครับ
ก็ตอนนี้เป็นกระบวนการในการที่จะคัดแยกนะครับซึ่ง
ซึ่งตอนนี้ขั้นตอนก่อนคัดแยกเนี่ยก็จะมีการจัดเรียงในกระบะนะครับ
เสร็จแล้วก็จะมีการให้นักเรียนทางโรงเรียนพนิษการสันติราช
แล้วก็พนักงานของ บริษัทปริศนีย์ไทยเข้ามาทำการคัดแยกไทยถูกไทยผิดนะครับ
ที่ดูคำทายนะฮะเขาก็จะมัดเป็นปึกเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะทายฝรั่งเศส โปรตุเกสก็ก็มี
มีแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยน่าจะเป็นสัก
ก็ประมาณนั้น เจ็ดสิบ สามสิบ นะ เอา คุณผู้ชมครับ ครับ โดยเฉลี่ย
ปรายศนีย์ไทยเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่านอกจากการขนส่งที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วก็ยังรวดเร็วอีกด้วยไปรษณีย์แต่ละฉบับครับจะได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าเวรตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนผู้ที่ทายถูกว่าโปรตุเกสจะได้แชมป์ยูโรนั้น รอลุ้นการประกาศผลการจับรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ